ไปทะเลที่จังหวัดระยองฮะ

เที่ยวทะเลหน้าหนาว ดูอะไร โดดลงไปดูอะไร
นี้นะครับก็คือเกาะเสม็ดจังหวัดระยองครับอยู่ที่ บริเวณที่มันห่างจากท่าเรือบ้านเพไปประมาณสักสิบสองไมล์ทะเล
ตรงนี้เป็นกิจกรรมเก็บขยะนะ
ช่วยกันเก็บขยะใต้ทะเลครับ
ช่วยฟื้นฟูทะเลแล้วก็ไปเจอกับปากการังเขาบอกว่าตรงนี้เป็นกองหินปาการังแห่งใหม่ที่เพิ่งถูกค้นพบบนพื้นที่ประมาณสัก๒๐๐ตารางเมตรใต้ทะเลลึกสัก๑๒๑๕เมตรฮะ
ก้อนหินนี่เป็นพื้นที่ที่มีทรายแล้วก็มีหินปะปนอยู่นะคล้ายว่าจะเป็นดอนทรายมีปะการังหลายชนิดนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นปะการังเขากวางปะการังดอกเห็ดปะการังภูเขาไฟใครที่ชอบปะการัง ไปเถอะ บอกเลยมันสวยจริงๆ
ค่ะ แล้วคุณไม่ได้ดูแค่ปะการังนะคุณ จะได้เห็นปลาหลากหลายชนิดหลากหลายสี จุดจุดนี้ถือว่าอุดมสมบูรณ์มากๆเพราะว่าทะเลมันได้รับการฟื้นฟูไง คุณจะได้ได้เห็นปลาหลากหลายสายพันธุ์เป็นการค้นพบใหม่ที่น่ายินดีจริงๆนะครับอะอย่างไรก็ตามนักวิจัยเขาคาดว่า ต่อไทำไมอะ ค่ะ ปพื้นที่นี้อาจจะเป็นพื้น
จะได้น่าอยู่แล้วก็สวยแบบนี้ตลอดไปเลย